สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมขีดเส้นใต้มาต่อเนื่องมาหลายหนว่า
สิ่งหนึ่งที่กดทับความรู้สึกคนไทย ให้หดหู่ห่อเหี่ยว มากก็คือ
เรื่องความเหลื่อมล้ำ ในกระบวนการยุติธรรม คนรวยคนมีเส้น ตกเป็นคดี ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยเป็นไรครับ
คนรวยคนมีเส้นเป็นความกับคนจนเป็นความกับชาวบ้าน ชาวบ้านสู้ไม่ไหว
คนมียศมีตำแหน่ง เป็นความกับคนธรรมดา คนธรรมดาก็มักจะ
ไม่เข้าถึงความยุติธรรม สังคมไทยเราเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
เราเรียกร้องมานานแล้วว่า ถ้าเราไม่แก้ความเหลื่อมล้ำทางยุติธรรม
ความรู้สึกหดหูห่อเหี่ยวจะกดทับมาอย่างนี้ทุกครั้ง แต่ว่า
มาเห็นข่าวจากศาลอาญาเมื่อวานนี้ ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เออ มีความรู้สึกดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
หนังสือพิมพ์สองฉบับ พาดหัวข่าวใหญ่วันนี้
นี่เขาบอกว่า หิ้วพลเอก คนดังฝากขังวืดประกันนอนคุก
อีกฉบับหนึ่งของไทยรัฐนี่แหละ คุมพลเอก ขังเรือนจำ
ช่อกงสี่สิบสี่ล้าน
กลัวหลบหนีไม่ให้ประกัน ขอดูรายละเอียดเรื่องนี้นิดหนึ่งเถอะครับ
เพราะว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์ว่าระดับพลเอก
ก็เข้าไปอยู่ในคุกโดยไม่ต้องประกันตัวได้ในช่วงสู้คดี
ข่าวมาจากศาลอาญาเมื่อวานนี้ ตำรวจดอนเมืองคุมตัวพลเอกสมโพธิ
เงินเจริญชื่อเล่นว่าไหม อายุหกสิบสามปี
เป็นนายทหารนอกราชการแล้วครับแปลว่าเกษียณแล้ว
คุมตัวตามหมายจับของศาลอาญา ลงวันที่สิบเก้ากันยาหกสอง
ฐานฉ้อโกงประชาชน รวมมูลค่าเสียหายทั้งหมด
สี่สิบสี่ล้านกว่าบาท เอามาฝากขังครั้งแรก

ไม่ต้องลงรายละเอียดเอาเป็นว่า ผู้ต้องหาเนี่ยไปชักชวนผู้เสียหาย
นี่ แล้วไปนำตัว ว่าตัวเอง เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
สามารถรับงานได้หนึ่งร้อยโรงเรียนที่จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนหนึ่งก็จ่ายเงินไปห้าแสนบาท
เพื่อให้รองรับ เป็นการจัดซื้อจัดจ้าง ผู้เสียหายต้องจ่ายค่าจองเป็นค่าดำเนินการภายในพื้นที่
จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างานทั้งหมด แต่พอเหตุการณ์ผ่านไปไม่ได้รับการจ้างงาน
ทวงถาม ก็ไม่ได้รับเซ็นอ้างว่า เบิกงบไม่ทันไม่สามารถทำโครงการนี้ได้
สรุปก็คือ คำบรรยาย ในการฝากขังเนี่ยเยอะ
สุดท้ายขึ้นมาสารอนุญาตให้ฝากขังได้ครับ
มีตัวแทนบริษัทผู้เสียหายรวมเจ็ดบริษัทยื่นคำร้องคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
ญาติผู้ต้องหาเองก็ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์สามล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่ว่าสุดท้าย ศาลเห็นว่าถ้าปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวคือไม่ให้ประกัน
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็นำตัวผู้ต้องหาไปควบคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในชั้นฝากขัง
ข่าวนี้เป็นสัญลักษณ์ว่า นี่ไงครับ ถ้ากระบวนการยุติธรรมในชั้นตำรวจ
ตรงไปตรงมา บวกกับดุลยพินิจ ที่เที่ยงธรรมของศาล ความเหลื่อมล้ำทางยุติธรรม ก็แก้ไขได้
ประชาชนฟังข่าวอย่างนี้แล้วก็หายอึดอัด
เพราะว่าที่ผ่านๆมาถ้าระดับนายพลเอก เป็นคดีความอย่างนี้แล้วก็ ยากครับ
ที่จะไม่ได้รับการประกันหรือได้รับการประกันแล้วคดีความก็เงียบหาย
ไม่รู้ไปถึงไหน อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ให้เห็นว่า
กระบวนการความเหลื่อมล้ำ
ทางกระบวนการยุติธรรม มันก็เริ่มดีขึ้น
เหตุการณ์อย่างนี้ ถ้าเป็นอดีตเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะยุ่ง
แต่คราวนี้นี่ท่านดูเหตุการณ์ช่วงเวลานะ
เหตุเกิดเดือนมีนาคมหกสอง แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าตำรวจพนักงานสอบสวน ทำงานอย่างจริงจังต่อเนื่องไม่ถ่วงเรื่อง
ทำงานอย่างจริงจังต่อเนื่องไม่คำนึงว่ายศถาบรรดาศักดิ์ของจำเลย จะเป็นใคร
จะเป็นพลเอกพลตรีไม่สนใจ ทำกันไปตามหน้าที่
แล้วคดีนี้สุดท้ายขึ้นมาก็กลายเป็นคดีฉ้อโกงประชาชน ซึ่งโทษหนักมาก
อันนี้ก็ต้องชื่นชมถึงการทำงานของ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สะท้อนให้เห็นว่าในชั้นสอบสวนของตำรวจ
พนักงานสอบสวนได้ทำอย่างมีอิสระและทำอย่างตรงไปตรงมา
ถ้าไม่คำนึงถึงความมีอิสระและตรงไปตรงมาคดีนี้มาไม่ถึงป่านนี้
ฉะนั้น เห็นไหมครับว่าถ้าพนักงานสอบสวนเขามีอิสระ ไม่มีคนไปแทรกแซง
หรือแทรกแซงแล้ว เขาไม่ทำตาม ความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมจะดีขึ้น
ถ้าตำรวจหยิบเอาคดีนี้เป็นตัวอย่าง เป็นอุทาหรณ์ แล้ว ประกาศร่วมกันว่า
จะใหญ่มาแค่ไหน ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นยังไงถ้าทำผิดกฎหมายต้องตรงไปตรงมา
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ได้พนักงานสอบสวนก็ไม่เครียดครับ
ผมวกกลับไปข้อมูลเดิมอีกทีหนึ่ง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวน ฆ่าตัวตายไปแล้วสี่คน เครียดไงครับ
เครียดกับ การทำงานไม่ทันคดีตกค้าง แล้วแน่นอนบางส่วนก็ต้องเครียดกับการแทรกแซงสั่งการ ให้ผิดเป็นถูกให้ถูกเป็นผิด
แล้วตัวเองทำไม่ได้ สุดท้ายขึ้นมาอัดอั้นตันใจ เครียด ฆ่าตัวตาย
พนักงานสอบสวนคือตำรวจที่ฆ่าตัวตายมากที่สุด แล้วถ้าไม่แก้ไขก็จะเป็นอยู่อย่างนี้
นี่ก็มาอีกรายหนึ่งครับ เป็นข่าวมา เมื่อ เมื่อวานนี้เอง เป็นข่าวว่า ร้อยตำรวจเอกพนักงานสอบสวนที่จังหวัดเลย ผูกคอตาย อีกรายหนึ่งแล้วครับ

บัญชามีรายละเอียดว่าวันที่สิบห้าเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาลิกิจ

พร้อมชุดสอบสวนพร้อมชุดสืบสวนแพทย์เวรร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุ
การผูกคอตายทราบชื่อผู้ตายคือร้อยตำรวจเอกศิริวัฒน์สุรทิพย์
รองสารวัตรสอบสวนสภ.หนองหญ้าปล้อง
ช่วยราชการอยู่สภ.เขียงกลม เบื้องต้นญาติไม่ติดใจการเสียชีวิต
เหตุเกิดที่บ้าน ที่บ้านโพนใส่ อำเภอเมืองจังหวัดเลย
อันนี้ยังไม่ระบุสาเหตุแน่ชัดครับ แต่ว่านี่เป็นการตอกย้ำว่าสถิติของตำรวจฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นตำรวจพนักงานสอบสวนมากที่สุด ถามว่าเรื่องนี้จะแก้ได้ยังไงปัญหาพนักงานสอบสวน
รอพรบตำรวจฉบับใหม่ ซึ่งตอนนี้ต้องรอว่า

แล้วกฤษฎิกาตรวจสอบแล้วส่งอยู่ในมือตำรวจ อยู่ในมือนายกแล้ว
นายกรัฐมนตรีจะส่งพรบตำรวจฉบับใหม่ ให้สนให้สภานิติบัญญัติ พิจารณาออกมาใช้เป็นกฎหมายเมื่อไหร่
เพราะในพรบตำรวจบวกกับพรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปรับปรุงแก้ไขพนักงานสอบสวน
จะทำให้พนักงานสอบสวนทำงานได้อย่างมีอิสระมากขึ้นอันนี้เป็นความหวัง
ผมถึงบอกว่า ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจน่ะแก้ยาก จะให้คนรวยไม่รวยเอารวยเอาเนี่ยเราไปห้ามเขาไม่ได้หรอก
คนจนก็จนลงจนลงไม่รู้จะทำยังไงแต่ความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมแก้ไม่ยาก
ขออย่างเดียวเท่านั้น ใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา ก็จะเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาเหลื่อมล้ำความยุติธรรมได้
ยากดีมีจนไม่เป็นไร เกิดมามีบุญน้อยกว่าเขา ลำบากยากจนน้อยกว่าเขา
แต่ขออย่างเดียวให้มีความยุติธรรมทางกฎหมายเท่ากัน คนไทยพอใจแล้วครับ
ตอนนี้รอนายกรัฐมนตรีว่าจะผลักดันพรบตำรวจฉบับใหม่เข้าสภาเมื่อไหร่ครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องของความยุติธรรมให้เราได้ฟังกันนะครับ